ไปกันที่ การช่วยเหลือของผู้พิการทางสมองครับ
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับ

จะไปช่วยเหลือติดตามชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

หายออกจากบ้านไปเดือนกว่านะครับ

ไปถูกคนที่แบบหางาน
จะหางานให้อยู่ที่ขนส่งหัวลำโพงนะครับ
บอกว่าจะหางานให้นู่นพาไปเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งหน่อยนะฮะ
ไปดูวินาทีที่เขาเจอกันหน่อยครับ
นี่เป็นนาทีที่นางแอนนี่มิตรอุดม
อายุสี่สิบเก้าปีแม่ของนายสารวุฒิผาลา

เขาเป็นผู้พิการทางสติปัญญาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ

ที่ได้กอดกันอีกครั้งทั้งน้ำตาเลย
หลังจากที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี

หลังจากพบว่าก่อนหน้านี้ถูกหลอก
พาไปบังคับใช้แรงงานเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งครับ
ครับนายสลาวุฒิเนี่ยผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เขาออกจากบ้านเพราะว่าต้องการจะไปเที่ยวหัวลำโพง
พอไปถึงถูกขโมยกระเป๋าสตางค์
ขโมยโทรศัพท์มือถือจำเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านก็ไม่ได้
จึงต้องอาศัยนอนแล้วก็ขอข้าวกินอยู่ที่หัวลำโพงนั่นแหละ

ต่อมามีนายหน้าน้องไปทำงานไหม

นี่นะจะได้ค่าจ้าง ห้าพัน ต่อเดือนนะ
จากนั้นก็มีรถมารับไปที่สุพรรณบุรีครับแล้วก็ถูก
จากนั้นก็ถูกส่งตัวไปเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งที่นครปฐมส่งไปเป็น ทอดทอดทอดทอดว่างั้นเถอะ นะฮะ จนตัดสินใจนะครับหนีไปเจอตำรวจโอ้โฮค่ะหลายที่เลยอืม
ตลอดเวลาที่ทำงานอยู่นะที่บอกว่าจะได้เดือนละ ห้าพัน ห้าพัน
เหรอโอ้ได้ห้าร้อยฮะ ทั้งหมดได้ห้าร้อยนะครับ
และยังต้องทำงานตลอดทั้งวันนะครับไม่ได้นอนเลย
คิดถึงพ่อกับแม่มากจริงตอนนั้นฮะ
หกโมง ก็ปล่อยเป็ดลงทุ่ง ห้าโมงครึ่ง ก็ไล่เป็ดเข้า
ล้าอะครับ ห้าโมงเย็นครับ ครับห้าโมงเย็นก็ไล่ไล่เป็ดเข้าเล้าตอนกลางคืนก็ไม่ได้หลับแน่นอนนะครับ นั่งดูเป็ดดูหมา
คุณแม่แอนนี่นะครับบอกว่าหลังจากได้รับการ
ประสานจากตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับ

ดีใจที่สุดนะฮะที่ได้ลูกชายกลับคืนมา
เพราะตลอดเวลาที่ลูกชายหายไป
โอ้โห สี่สิบเจ็ด วันหัวใจคุณแม่จะเป็นยังไง

ห่วงลูกชายทุกลมหายใจครับ

ได้กลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง